ต้องบอกว่าวันหยุดเนี่ยแต่มีคนที่เขาไม่หยุดด้วยนะ
ใช่เขากำลังทำงานหนักเขาบอกใครจะหยุดหยุดไปแต่เราไม่หยุด
บุคคลที่ว่าก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นแหละค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
ข้าราชการอยากจะหยุดเลยวันหยุดของคุณ
แต่เราทำงานพาคณะลงพื้นที่เลยค่ะที่เชียงรายที่แพร่นะคะ
ไปติดตามผลการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีประเด็นเรื่องป่าชุมชนด้วย
แล้วก็ร่วมหารือการแก้ปัญหาหมอกควันและไฟป่านะคะ โดยนายกกับคณะเนี่ย
ไปติดตามการดำเนินการดูแลผู้สูงอายุของจังหวัดเชียงรายก่อน
ที่มหาวิทยาลัยวัยที่สามนครเชียงรายค่ะก็ไปขอความร่วมมือทุกคนแหละ
ว่าให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปนะอย่าให้ห้าปีที่ทำมาต้องศูนย์เปล่า
ทนกับนายกอีกหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ขอให้สัญญาเลยว่าจะสร้างอนาคตให้กับทุกคน
นอกจากนี้นายกยังกล่าวถึงประเด็นปัญหาฝุ่นพิษในภาคเหนือด้วยนะคะ
เพราะตอนนี้เชียงใหม่หนักมากเลยนะอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ
นายกบอกว่าเดี๋ยวจะใช้โอกาสในการพบปากกับนางองซานซูจี
ที่ปรึกษาแห่งรัฐสหภาพเมียนมาร์นี่แหละในการที่จะขอความร่วมมือ
แก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สืบเนื่องมาจากการเผาทำลายป่าด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวเรากับเมียนมาร์เนี่ยจะมีการร่วมกันเปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาร์
แม่น้ำเมยตองยีนแห่งที่สองที่จังหวัดตากแล้วก็จะขอความร่วมมือกับคนไทยในพื้นที่ด้วยนะ
ว่าต้องช่วยกันลดเผาป่าเพื่อล่าหนูด้วยเพราะวิธีการนี้เนี่ยมันไม่คุ้มค่าเอาซะเลย
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ โอ้โห ที่มหาวิทยาลัยที่วัยที่มหาวิทยาลัยวัยที่สามนะคะ
พลเอกประยุทธ์เดินทางต่อไปยังศาลากลางจังหวัดเชียงรายไปเป็นสักขีพยานพิธีมอบหนังสือ
แสดงโครงการป่าชุมชนให้แก่ผู้แทนป่าชุมชน
นายกรัฐมนตรีอู้กำเมืองด้วย อ้อนชาวเชียงรายที่มาต้อนรับนะคะ
แต่ความรู้สึกที่ให้ไปก็ไม่แพ้ใคร
ทั้งยังรักและคิดถึงมากเหมือนเดิม
ช่วงนี้อ้อนเก่งมากอ้อนเก่งมาก
แต่นโยบายที่มอบให้นี่ดุดันนะ
เขาบอกว่าก็เปรียบหัวหน้ารัฐบาลเหมือนหัวหน้าครอบครัวนั่นแหละ
มีรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการเป็นเครือญาติ
ต้องดูแลคนในบ้านอีกกว่า หกสิบ ล้านคน

ทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขอย่างยั่งยืน
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าจะรักลูกก็ต้องรักให้ถูกวิธี
อย่าสร้างปราสาททรายที่สวยงามแต่ท้ายที่สุดก็ต้องล้มไปทั้งหมด
ประเทศชาติมันไม่ใช่บริษัทอย่ามาเรียกค่าตงค่าเติงอะไรไม่มี
เอ๊ะโจมตีใครหรือเปล่า

ทีนี้ก่อนเดินทางออกจากสารกลางจังหวัดเชียงรายนะคะ

มายกก็เดินร้องเพลงคลอไปเรื่อยแล้วก็พูดขึ้นว่า
อย่าปล่อยให้คนดีหายหมดเหลือแต่คนไม่ดีล่ะ